มาดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีพร้อมทะเบียนรถของนายกกันหน่อยนะฮะ
ลงพื้นที่อุดรธานีไปกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวกันหน่อยนะครับ
นี่ฮะบรรยากาศเมื่อเดินทางไปถึงที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ
ถือว่าเป็นครั้งแรกหลังการเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิทย
ควงแขนกันลงพื้นที่ตรวจราชการต่างจังหวัด
ที่ไม่ใช่เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่นะคุณนะ
โดยทั้งสองคนนั่งรถเอาผาดสีดำหมายเลขทะเบียน
กไก่วแหวนห้าสี่สี่ห้าอุดรธานีมาด้วยกันครับนี่ฮะ

แต่ก่อนเวลาลงพื้นที่ไปพร้อมกัน

ทั้งคันที่รับนายกลุงตู่กับคันที่รับบิ๊กป้อม
ทีนี้ดูคันเดียวกันเลย เพราะมาคันเดียวกันนะครับ
จุดแรกที่บิ๊กตู่ไปตรวจความก้าวหน้า
ก็คือการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดี
พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัว
ที่วัดเกษรศรีคุณนะครับวัดป่าบ้านตาด
ที่อำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับ
นอกจากนี้นะฮะในคณะนอกจากมีบิ๊กตู่บิ๊กป้อมแล้ว

ก็คือนายสุพัฒนภงพันธ์มีชาว
แล้วก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
แล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานนะครับนายสุชาติชมกลิ่น
รวมถึงนายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์ร่วมเดินทางลงพื้นที่ด้วยนะครับ
เมื่อมาถึงพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิทย
ได้เข้ากราบนามัศกาลพระราชภาวนาวชิรากร
หรือว่าหลวงพ่ออินทวายสัตตุสโกนะฮะ
แล้วก็พระราชวริยธรรมาจารย์หรือว่าหลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโม
นายกบอกแบบนี้ครับหลังจากกราบนามัศกาล
ว่าวันนี้ดีใจที่ได้เดินทางมา
เพราะว่าหลายปีแล้วที่ไม่ได้มาอุดรธานี

และหลังจากนี้โครงการต่างที่ชาวอีสานและจังหวัดอุดรเสนอมา
ก็จะพิจารณาให้โดยเฉพาะเรื่องถนนหนทาง
ที่ประชาชนในพื้นที่นั้นก็มีการร้องขอมานะครับ
แล้วก็ตอนนี้นะฮะนายกรัฐมนตรีบอกว่าต้องฟังเสียงของประชาชนด้วย
ยังใช้กฎหมายเรื่องไหนทำได้
นายกรัฐมนตรีก็พร้อมที่จะทำให้นะครับ

นายกรัฐมนตรีได้สอบถามสุขภาพของหลวงพ่อทั้งสองรูป
แล้วก็ขอให้ทั้งสองรูปรักษาสุขภาพห่างไกลจากโควิด สิบเก้า นะครับ
ซึ่งพระราชภาวนาวชิรากร

บอกว่าเคยเห็นแต่ในทีวีนโยม
วันนี้ได้เห็นตัวจริงแล้วดีใจนะฮะ

เพื่อให้อยู่ทำงานเพื่อประชาชนต่อไปนะครับ
หลังจากนั้นนายกเดินทักทายประชาชนที่มาต้อนรับนะครับ
พร้อมกับแนะนำคณะรัฐมนตรีที่ร่วมเดินทางมาด้วยนะฮะ
ประชาชนก็ให้กำลังใจแล้วครับนี่มาเขียนเอวให้
ผูกผ้าขม่าเคียนเอวถ่ายรูปแล้วบอก
ลุงตู่สู้รักลุงตู่ขอให้อยู่เป็นนายกนานนะครับ
ส่วนบิ๊กป้อมก็เดินทักทายประชาชนเหมือนกันนะครับ
ก็มีประชาชนขอถ่ายรูปกับทั้งบิ๊กป้อม
แล้วก็บิ๊กตู่กันอย่างเนื่องแน่นเหมือนกัน
ผลเอกประยุทธ์บอกกับประชาชนแบบนี้ครับ

ก็ต้องเผื่อแผ่ไปให้คนจังหวัดอื่นด้วยนะครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของความพร้อม
ในการที่จะพัฒนาจังหวัดอุดรธานี

อุดรพลัสโมเดลจะคล้ายกับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์

แล้วก็เรื่องของนักท่องเที่ยวอะไรต่างด้วยนะครับ

ฝากไปถึงชาวอุดรธานีทุกคนนะครับ
แล้วก็ประชาชนก็ตะโกนแล้วก็ชูสองนิ้ว
บอกว่ารักลุงตู่นะฮะ

สองนิ้วคืออะไรคือฉีดวัคซีน
โอ้โหไม่ได้พูดถึงสามนิ้วอีกแบบนะฮะ
แต่ถ้าแบบนี้นี่ทำท่ามินิฮาร์ด
ก็คือหัวใจดวงน้อยที่ผมพร้อมจะมอบให้กับทุกคน
สองนิ้วสามนิ้วอะไรของเขาเนี่ยนะฮะ
ช่วงบ่ายพลเอกประยุทธ์จะเดินทางไปตรวจความพร้อม

ตามนโยบายรัฐบาลของจังหวัดอุดรธานีนะครับ

กับทางด้านของจังหวัดภาคเอกชนและภาคผู้ประกอบการ
และทีนี้อีกจุดหนึ่งที่นายกไป
ก็คือวังนาคินคำชโนธที่ตำบลบ้านม่วง
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ซึ่งบรรยากาศของประชาชนที่รออยู่ที่นั่นก็คงรอลุ้นด้วยแหละ
เรื่องของตัวเลขอะไรต่างที่นายกจะได้มาหรือเปล่า

หลายคนก็มองด้วยนะคะว่าไปทำพิธีอะไรหรือเปล่า

ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ไปแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่ได้ไปทำพิธีอะไรทั้งนั้นแหละ
ลงพื้นที่เฉย นายกก็เอ็ดสื่อนิดนึง
พวกเธอเนี่ยจ้องแต่ตัวเลขนะฮะ
อันนี้คือภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะครับ